ฟังข่าวแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ
คุณครูสังเกตว่าเด็กสิบสามมหนึ่งนั่งแบบตาลอยอยู่ในห้อง
สักพักก็โวยวายขึ้นมาทีนี้ครูก็ยังคิดอยู่เลยเด็กเครียดหรือเปล่า
มหนึ่งใช่สุดท้ายไม่ได้เครียดเพราะอะไรจับตรวจฉี่แล้วนี่ด้านหลัง
ใช่มหนึ่งฉี่ม่วงแล้วเสพมาตั้งแต่ปห้าคุณผู้ชม เนี่ย โอ้โห
ยาบ้ามันเข้าถึงเด็กที่อายุต่ำลงเรื่อยอ่านข่าวแล้วตกใจนะคุณผู้ชม
ยาบ้าราคาถูกยาบ้ามันหาได้ง่าย
ยาบ้ามันเข้าถึงเด็กที่อายุน้อย
ก็พาเด็กนักเรียนอายุสิบสามเด็กมหนึ่งรีบพาไปส่งโรงพยาบาลเลย
เพราะว่าสังเกตว่าเด็กเหมือลอยตอนนั่งเรียน
แล้วก็มีอาการหวาดระแวงบางทีก็ส่งเสียงดังอลวาด
จนเอาจริงนะคุณครูเขามาคุยกันเหมือนกัน
เด็กคนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้พฤติกรรมแบบนี้หรือว่าเด็กเขาเครียด
ว่าเด็กเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าคิดไปแบบนั้นนะคะ
ทีนี้พอพาไปหาหมอพาไปพบนักจิตวิทยา
ตัวเด็กเองนี่แหละยอมรับว่าผมเคยเสพยามาตั้งแต่ปห้าครับ
มีเพื่อนมีรุ่นพี่เนี่ยพาไปตั้งวงเสพอยู่ในไร่อ้อยใกล้บ้าน
โอ้โห ทีนี้ ก็เลยอะทีแรกตรวจหาสารเสพติด
คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอสารเสพติดมันเป็นอาการตกค้างจากที่เคยเสพหรือเปล่า
แล้วเราก็ต้องไปคุยกับแม่ของเด็กด้วยพ่อแม่นะ
พ่อแม่บอกแบบนี้ไม่พร้อมเขาไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าว
แต่แค่บอกสั้นนะว่ารับจ้างทั้งคู่เลย
แล้วก็เพิ่งกลับจากกรุงเทพมาขายของที่บ้านได้สองปี
ลูกก็เหรอก่อนหน้านี้ลูกก็ไม่ได้อยู่กับฉันลูกน่ะอยู่กับยาย
แล้วหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องดูอาการลูกชายอีกอีกเจ็ดวันนะคะ
อาการจะเป็นยังไงแต่เราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ชาวบ้านเขาอยู่ใกล้กับบ้านน้องคนนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังชาวบ้านหน่อยว่าเขาพูดยังไงไอ้เรื่องกลุ่มเด็กที่มาเสพยาค่ะ แต่ที่หนักๆก็ที่ว่านี่แหละ ที่ว่า
นี่ค่ะชาวบ้านเขาบอกแบบนี้

พ่อแม่เขาอาจจะรู้บ้างแต่ก็ เข้าไปในนี้
อาจจะเป็นการเสพตามรุ่นพี่คงเสพหนัก
พอฟังแล้วมันก็ยิ่งสะท้อนใจนะคะ
นักข่าวก็เลยแบบไหนไล่อ้อยตรงไหนอะ
ที่เขาว่ากันว่าเด็กไปโอ้ยไปสักโลสองโลนั่นน่ะ
ไปทางนู้นก็ไปเลยค่ะพื้นที่ตรงนั้น

โอ้โหพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมดูสิ ใช่ แล้วมันมีทางเดินเข้าไปข้างใน ลกชัดเลย
เข้าไปมันก็ลำบากแหละโอ้กลัวแบบ
พวกใบอ้อยมันจะบาดเนื้อบาดตัวเหมือนกันนะ

จริงชุมชนนี้นะเอาตรงเลยยาบ้าระบาดหนัก
แล้วราคามันถูกมันถูกแบบได้แบงค์ยี่สิบแล้วจ่ายแบงค์ยี่สิบแล้วยังได้ทอนอีก
เฮ้ยถูกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ใช่ แล้วไอ้เรื่องเมื่อวันวันก่อนที่เราถามกันอะ
ว่าเท่าไหร่ถึงจะเป็นผู้เสพเท่าไหร่ถึงจะเป็นผู้ค้า
นี่ไงคุณผู้ชมพูดมาเลยอย่างนั้นเนี่ยถ้าถ้าเป็นสิบเมตรอย่างนี้ก็สบายเลย
พวกนี้ก็สบายยิ่งแบบว่าโอ้โห
ทีนี้พอฟังแบบนี้ลองฟังมุมของชาวบ้านเขาหน่อยละกัน
ที่เขาอยู่ใกล้ไร่อ้อยอะค่ะ
เม็ดหนึ่งก็ยังผิดไอ้สองเม็ดก็ยังผิด
มันเกือบเท่ากันชูรสมันทุกวันมันสิบสองบาทกับสามสิบเก้าบาท
ได้ยาบ้าทุกวันเม็ดละสิบห้าบาท
โอ้เท่ากับซื้อผงชูรสเลย

และคนทุกวันเกินกลากันหมดอืม
คนบ้าไม่ผิดแต่คนเป็นเจ็บ

ผู้ใหญ่ก็กวาดล้างยาเสพติดในชุมชนมาตลอดนะ
เนี่ยก่อนจะมีข่าวน้องสิบสามน่ะ
เคยส่ง เยาวชนสิบหกกับยี่สิบเอ็ดปีไปบำบัดมาแล้ว
ส่วนน้องคนนี้ วัยสิบสามเนี่ย
ซื้อมาจากใครมาจากรุ่นพี่ที่ไหนแล้วมาเสพกัน
ก็อยู่ระหว่างการประสานตำรวจมาสอบสวนด้วยนะคะครับ